เปลี่ยนบรรยากาศไปแหวกไหว้ใต้ท้องทะเลกันหน่อย

ไม่ ฮ่า คิดว่าอย่างนี้สิ ไม่ใช่

หยุดหยุดก่อนหยุดก่อนคุณผู้ชมคะ
ทุกครั้งที่บอกว่ามีร้องเพลง
แต่อันนี้อยากร้อง อะลองอะลอง

ดีที่คุณหยุดเมื่อกี้เพราะอะไรรู้ไหม
คุณผู้ชมทางบ้านหยิบรีโมทเกือบจะเปลี่ยนแล้ว
วางก่อนพอหยุดร้องเออโอเคหยุดร้อง

ทำอะไรอยู่แล้วร้องเพลงอะไร
เล่าต่อ เอออะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะ

ต้องบอกว่ามีดาราเนี่ยโอ้โหไปกันเยอะมาก
และจะบอกว่ามีนางงามน้องใหม่ไฟแรงที่แย่งซีนเซ็นเล็บไปด้วย
คนนั้นจะเป็นใครไปดูคลิปค่ะ
น่ารักมากเลยอะคุณผู้ชมค่ะที่แท้นางงามน้องใหม่วัยเบบีก็คือน้องเดมี่
ลูกสาวของคุณแม่ลิเดียค่ะงานนี้นี่โอ้โห
แต่งตัวเป็นเงือกน้อยใส่มงกุฎเพชรมาโชว์ตัวพร้อมกับคุณแม่นะคะ
สวยจับใจเลยแล้วบอกเลยนะว่าเดมมี่เนี่ยคือขวัญใจคนใหม่ของพี่กระเทย
คือเชียร์ให้ทำอะไรนางทำหมดค่ะคุณผู้ชม
พร้อมกับโชว์ลีลาแนะนำตัวสไตล์นางงามกับพี่นักข่าวด้วย
เมื่อกี้ไงแม่ลีเดียเล่าให้ฟังนะคะว่าเดมี่เนี่ยเขาชอบมากเลยเรื่องสวยงามเนี่ยชอบมาก
ชอบแต่งเป็นนางเงือกแล้วเดมมี่เองก็เป็นแฟนคลับพี่อิงฟ้าชาลอทด้วยเหมือนกัน
ก็เคยตามคุณพ่อไปเชียร์หลังเวทีเขาชอบคนสวยไงคุณผู้ชม
ส่วนงานที่นี้นะคะที่เดมมี่เนี่ยไปเจอกับพี่ใบเฟิร์นน้องก็ดีใจมาก
รีบเลยรีบกระโดดไปนั่งตักเขาทันทีเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ยายแป๋วแหววกับน้องเดมี่ของเราน้องเดมี่ของเราเนี่ยจะสร้างตำนานอะไรอีกหรือเปล่า
พอเขาเห็นพี่ๆสวยๆเนี่ย

From Thailand. เขาชอบเขาเขาเป็นแฟนคลับเดมี่เขาเป็น
พี่อิงฟ้ากับพี่ชิงหลอด พี่ชาลอตเขาบอกชิงหลอดอันดับแรกเกิดแล้วเมื่อกี้นั่งตักพี่ใบเฟิร์น
แล้วเสร็จก็ดึงผมติดเสื้อมา
ผมพี่ใบเฟิร์นติดชุดมาเลยเมื่อกี้นี้
ก็เกือบสร้างตำนานอีกรอบนึง แต่เขาชอบ

เขาก็เห็นไงก็อาจจะโดดเด่น

สวยมากนะเมื่อวาน เมื่อวาน

อยากสิงร่างแมมพลอยไหมพี่แจ๊ค

เอารูปใบหน้าของใบเฟิร์นที่สวยจับจิตจับใจ

ว่าอยากได้แบบนี้จะเอาแบบนี้
ซึ่งสาวใบบอกว่าทำได้เลยจ้าไม่ติด
ส่วนเคล็ดลับความสวยของใบเฟิร์นก็คืออะไรรู้ไหมจ๊ะ
ต้องแต่งหน้า ห้ามหน้าสด
คือต้องแต่งหน้าเพราะหน้าสดก็ไม่รอด
ก็ไม่มีเคล็ดลับอะไรเลยค่ะ เราดีใจไหมที่เขาเอา ต้นแบบต้นแบบความสวย

เนาะเฟิร์นว่าศัลยกรรมบางทีมันก็ถ้าถ้าดี

เราก็จะพูดนะแต่ถ้าก็เช็คข้อมูลให้ดีค่ะคนสนับสนุนค่ะ

เขายังต้องใช้การแต่งหน้าเขาจะไม่ยอมหน้าสด

แล้วไม่ใช่แต่งแค่แอปเดียวหลายแอปด้วย